คุณผู้ชมมาดูประเด็นดราม่าสุดของวันนี้
มีการพูดถึงหลังจากที่คุณแต้วณฐพรออกมาประกาศว่าเธอติดโควิด
แล้วก็มีการชี้แจงไทม์ไลน์มีการเพิ่มเติมไทม์ไลน์ในภายหลัง
ก็ต้องบอกว่าเรื่องของคุณแต้วเองนี่ก็กลายเป็นประเด็นที่คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
จนเป็นอีกแฮชแท็กหนึ่งนะคะที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ไปเลย
แท็กแต้วนัทพรนะคะ

อย่างเรื่องแรกก็เป็นเรื่องดราม่าเรื่องที่เขาเรียกกันว่าเป็นการกักตัวทิพย์
นะคะคือคุณแต้วไปผัวพันกับดาราที่ติดโควิดมาหลายครั้ง
คือก็จะอยู่ในไทม์ไลน์ที่แหลบกันไปแหลบกันมานะคะ
ก็ไปใกล้ชิดกับคุณแพนเค้กที่ติดโควิดเมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
และล่าสุดที่คุณแต้วติดโควิดก็มีชาวโลกออนไลน์เนี่ยออกมาบอกว่า
อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่มีการพูดกันว่าคุณแต้วนั้นกักตัวทิพย์นะคะ
พากษ์วิจารณ์กันมากเลยทีเดียวส่วนอีกประเด็นนึงค่ะ
แล้วเธอก็ไปตรวจภูมินะคะปรากฏว่าภูมิตกลงมา
แต้วฉีดครบยังติดมีคนโพสต์แบบนี้นะคะ
อันนี้คือประเด็นที่สองส่วนประเด็นที่สามเรื่องอภิษฎดารา
อันนี้ก็โหเป็นประเด็นที่คนก็พูดกันเยอะนะคะ
ว่าทำไมเวลาดาราป่วยหาเตียงหาที่ตรวจง่ายกว่าประชาชนนะคะ
เพราะว่าตอนที่คุณแต้วเนี่ยโพสต์บอกว่าติดโควิดก็มีการระบุชื่อโรงพยาบาลที่มาตรวจให้ถึงบ้านนะคะ
ก็มีคนไปขอตรวจโควิดที่โรงพยาบาลนั้นบ้าง
คนในโลกออนไลน์ท่านหนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่าเขาถูกปฏิเสธทั้งที่แม่เนี่ยรักษาโควิดอยู่ที่นั่น
บางคนก็ไปโทรสอบถามราคาจากโรงพยาบาลนี้นะคะ
ปรากฏว่า เขาไม่ตรวจเขางดรับตรวจโควิดแบบไม่มีกำหนด
จนกระทั่งเป็นที่มาของการตั้งคำถามว่า
ต้องเป็นคนมีชื่อเสียงหรือคนมีเงินเท่านั้นหรือเปล่า
ถึงจะได้รับสิทธิ์ขั้นพื้นฐานนี้
เพราะว่าพวกเขาได้รับสิทธิ์โดยไม่ต้องเรียกร้อง
ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนการตรวจโควิดหรือการหาเตียงก็ตาม
นี่แหละค่ะก็เป็นประเด็นที่โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันในหลายแง่มุมนะคะ
อย่างอย่างเรื่องเจ้าแม่นาคีที่ก่อนหน้านี้มีคนตั้งฉายาให้นะคะ
ก็ถูกพูดถึงด้วยเหมือนกันบอกว่าตอนนี้เสื่อมมนต์ขลังแล้วนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เป็นการแก้ไขที่คนในโลกออนไลน์บอกว่า
เธอไปกับแฟนแต่จริงเธอบอกว่าเธอแค่เอาสุนัขไปอาบน้ำเท่านั้นนะคะ
หลังจากนั้นวันที่ แปด กรกฎาคมก็พาคุณแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยสอบถามไปที่คุณแต้วผ่านผู้จัดการส่วนตัว
บอกว่าตอนนี้ยังอาการปกตินะคะแล้วก็ปรึกษาคุณหมอแล้ว
ก็จะรักษาโดยการแยกกักตัวที่บ้านนะคะ
โดยการที่บอกว่าอยู่ที่บ้านจะได้เอาเตียงให้ผู้ป่วยที่มีอาการหนักดีกว่านะคะ
แฟนนุ่มนะคุณปนัยก็กำลังรอผลส่วนพี่สาวคุณเต๋านัทวดีเนี่ย
ผลออกมาเป็นลบแล้วก็แยกบ้านอยู่กันตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
ส่วนดราม่าต่างเธอบอกไม่ขอพูดถึง
และขอโทษที่อาจจะแจงไทม์ไลน์ไม่ครบในตอนแรก
ขอโทษที่ทำให้ทุกคนรวมถึงร้านต่างที่ไปเนี่ยเดือดร้อน
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยด้วยนะคะนี่ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แต้วคนเดียวนะคะ
ก็ยังมี ลามไปถึงหลายคนนะคะอย่างเช่นคุณตุ๊กกี้นะคะ
ที่เคยมีโพสต์กรณีคุณนวัดจำได้ใช่ไหมคะอ่า
คุณตุ๊กกี้เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจก็โดนทัวร์ลงนะครับ
บอกว่ารอบนี้ไม่ฟาดเหมือนรอบที่แล้วเหรอก็มีเหมือนกันนะคะ
นี่ก็เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนในวงการบันเทิงนะคะ
ในโลกออนไลน์วันนี้ที่มีการพูดถึงกันอย่างกว้างขวางทีเดียวค่ะ